ซึ่งหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาฝ่ายการเมืองก็ได้ออกมาเรียกร้องนะครับ
ให้รัฐบาลเปิดเผยเนื้อหาและก็ความคืบหน้า
ในการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ก็ถูกตีความนะครับว่า
จะกลายเป็นการตีกรอบการบริหารงานของรัฐบาลชุดใหม่
แนวโน้มของแผนยุทธศาสตร์ชาติเป็นอย่างไร
ติดตามรายละเอียดจากรายงานครับ
เราจะไม่ไปทับซ้อนอำนาจในเชิงบริหารของรัฐบาลทุกรัฐบาล
เพียงแต่ตีกรอบยุทธศาสตร์ชาติ
ให้สามารถบริการต่อไปได้เพื่อประโยชน์ของประเทศชาตินะ
ด้วยความยั่งยืนอย่าไปมองเรื่องการเมืองคนเมืองอะไร
ขอร้องเถอะอย่าไปพูดเลยนะไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้น
ถ้อยคำของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ย้ำถึงความสำคัญของแผนยุทธศาสตร์ชาติ
ที่ยืนยันว่าการวางกรอบอนาคตประเทศ ยี่สิบ ปีหลังจากนี้
ไม่ใช่เพื่อตีกรอบอำนาจบริหารของรัฐบาลชุดใหม่
โดยแผนยุทธศาสตร์ชาติต้องขับเคลื่อนเดินหน้าไปพร้อมกัน สาม ส่วน
ประกอบด้วยส่วนกฎหมายที่ต้องผ่านการพิจารณาเป็นร่างพระราชบัญญัติ
ให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ภายหลังที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประกาศใช้
ส่วนเนื้อหาจะถูกกำหนดเป็นกรอบแนวคิด
ที่ต้องสอดคล้องกับแผนงานปฏิรูปประเทศและแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ที่ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปี
นับตั้งแต่วันที่พระราชบัญญัติยุทธศาสตร์ชาติมีผลบังคับใช้
และสุดท้ายคือส่วนโครงการแผนงาน
ที่แต่ละหน่วยงานจะต้องดำเนินการภายในระยะเวลา ยี่สิบ ปี
ซึ่งจะต้องกำหนดแผนงานตามช่วงระยะเวลา
และผูกพันงบประมาณที่ใช้ในแต่ละปี
แผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีถูกกลั่นกรองและตีความออกมาเป็นกรอบยุทธศาสตร์ชาติ หก ด้าน

การสร้างความสามารถในการแข่งขัน
การพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพคน
สร้างโอกาสความเสมอภาคและเท่าเทียมกันทางสังคม
สร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
และปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ
แม้จะเป็นทิศทางพัฒนาประเทศในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า
แต่ยุทธศาสตร์ชาติก็ยังถูกตั้งคำถาม
ว่าจะกลายเป็นอุปสรรคในการบริหารงานของรัฐบาลชุดใหม่
เพราะหากไม่ปฏิบัติตามก็จะส่งผลให้มีความผิด
หรือขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
เขาก็จะได้ชื่อว่าจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมายหรือรัฐธรรมนูล

แต่มันจะมีโทษอยู่ในรัฐธรรมนูลอยู่แล้ว
มันจะเป็นกฎหมายที่บอกว่าเมื่อยุทธศาสตร์เนี่ย
ผ่านกระบวนการทั้งหมดแล้วเนี่ยมันใช้บังคับได้
แต่นี้ถ้าคุณไม่ไปทำตามมันก็ก็คือคุณไม่ทำตามกฎหมายแล้วล่ะ
เว้นแต่คุณจะไปเปลี่ยนมันแต่คุณเปลี่ยนมันก็โอเคไม่มีใครว่าอะไร
อย่างที่บอกว่า สี่จุดศูนย์ ไม่เอาจะเอากลับไป หนึ่งจุด
คุณก็เปลี่ยนมันซะก่อนสิ
คุณก็ไปถามชาวบ้านชาวบ้านพร้อมกันไหม
ถ้าชาวบ้านพร้อมโอเคตกลงกลับไปที่ หนึ่งจุดศูนย์ แล้วก็ ก็เปลี่ยน ยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์ชาติที่จะทำควบคู่ไปกับการปฏิรูปประเทศจากนี้ไป
คงไม่เพียงแค่บรรเทาความรุนแรงของสภาพปัญหาในทุกมิติ
ตามที่นายกรัฐมนตรีปรารถนา
หากแต่จะต้องยืดหยุ่นและเท่าทันกระแสโลก
ที่หมุนเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วด้วย
เจนศักดิ์แซ่อึ้ง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน